คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปช่วยกันตามหาน้องกันหน่อยนะคะ

น้องที่ว่านี้นะคะก็คือเจ้าตัวนี้เอง

แต่เขาเป็นตัวสีทองค่ะ หลุดออกจากกรงไม่รู้ไปไหน

ใช่แล้วชื่อเพราะด้วยใช่ชื่อเพราะมากนะคะ

คุณผู้ชมที่เห็นนี้เป็นเจ้าของภาพเป็นเจ้าของน้องนะคะ
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับน้องอุตรายัน
ชื่อของ อุตรายันค่ะ ตรายัน
ชื่อของตัวเงินตัวทองเมื่อสักครู่นี้

สีทองนะคะสีเหลืองทองคาดดำหายไปจากกรง
ตามหาเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตามหาเลยค่ะ
อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลศรีมุมอำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ

คุณนัชนนเปลื้องกลางอายุยี่สิบปีนะคะ
เธอเล่าว่าคนที่ชื่นเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆมากนะคะ
หายากในปัจจุบันก็เลี้ยง
ตัวเงินตัวทองก็เลี้ยงตะกรวดก็มี
งูหลายสายพันธุ์ ก็เลี้ยงไว้ นะคะ อืม อ๋อ
ตัวเงินตัวทองที่หายไปเนี่ยค่ะ
เป็นตัวผู้ น้องชื่อว่าน้องอุตรายัน
อายุไม่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่แล้ว

ตัวในยาวประมาณสองเมตร
นี่ ยาวสองเมตรตัวนี้

ส่วนใครไปเจอแล้วเอ๊ะไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า
ลองดูนะคะว่านิ้วด้านขวาเนี่ยกุดไปสามนิ้วไหม

น้องนิ้วกุดไปสามนิ้วนะคะ

ชอบเอาหางฟาดบ้างก็มีเหมือนกัน

จะมีกี่คนที่เลี้ยงเจ้าตัวนี้นะ

เขาเขาไปเที่ยววังน้ำเขียว
น้องอุตรายันไปขังเอาไว้ในโรงเลี้ยง

หายไปไหนอุตรายันหายไปไหน

ทีนี้ไปเจอร่องรอยของกรงในฉีกขาด
คาดว่าน้องจะฉีกกรงค่ะ

เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ก็ได้

ฉีกกรงออกไปเลยค่ะ
ชื่ออุตตายันค่ะลักษณะนิสัย

แล้วก็แบบว่าอาจจะแบบว่ามีฟาดหางบ้าง

ถ้าแบบว่ามีใครพบเห็นนะคะก็ช่วยแบบ
ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เก้า สาม นะ
ถ้าแบบว่าใครนำตัวน้องมาได้
ก็จะมีแบบว่ารางวัลเล็กๆน้อยๆให้

ให้เป็นสินน้ำใจ หนึ่งพัน บาท

แล้วถ้าหายไปช่วงนี้มีคนเจอนะ

พร้อมขอดูเลขหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ